พูดถึงเรื่องของพิธีกรรมแปลกเนี่ยนะต้องบอกว่ามันเป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคลของคนในแต่ละท้องถิ่นที่แตกต่างกันออกไป
เชื่ออะไรบางคนก็ไม่เคยเห็นบางคนก็ไม่รู้จัก
วันนี้เรารวบรวมมาฝากส่วนจะมีพิธีอะไรบ้างนั้นไปดูกันเลยจ้า
เรื่องราวนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูพิธีกรรมแปลกที่หาดูได้ยากมากๆเป็นความเชื่อของคนพื้นที่นั้นๆ
เชื่อว่าหลายๆคนยังไม่เคยเห็นไม่เคยรู้จักจะมีพิธีอะไรบ้างนั้นไปชมกันเลยครับ
เริ่มกันที่ฟ้อนผีแถนหงายผาข้าว
เห็นแล้วขนลุกเลยครับนี่คือพิธีกรรมลงข่วงผีฟ้าปลงพาหงายพาเข้า
จัดขึ้นที่บ้านสำโรงโคตำบลกุฎน้ำใสอำเภอจตุรัสจังหวัดชัยภูมิ
พิธีนี้มีมาตั้งแต่สมัยโบราณโน้นเป็นความเชื่อของชาวบ้านที่ก่อนจะลงทำนา
เขาจะทำพิธีนี้ขึ้นคือต้องเลี้ยงเจ้านายเบื้องบนก่อน
นั่นก็คือผีฟ้าผีแถน
เลี้ยงเพื่ออะไรเพื่อขอให้ฝนตกตามฤดูกาล
และเลี้ยงเพื่อเป็นการเคารพต่อเจ้าพ่อพญาแล
ซึ่งเจ้าเมืองจังหวัดชายภูมิให้ท่านได้ปกปักรักษา
ให้ชาวเมืองอยู่เย็นเป็นสุขพ้นจากภัยอันตรายและโรคภัยไข้เจ็บต่าง
ซึ่งคนที่ให้ข้อมูลเรามาทั้งหมดเนี่ยก็เป็นร่างทรงเอง
แล้วที่เห็นว่าเขามีอาการเปลี่ยนไปแบบนี้ก็เพราะว่า
ทหารเสนาอมาตย์ของเจ้าพ่อพญาแลเขาเข้าทรง
หลายคนอาจจะสงสัยว่าวนขันทำไมเขาวนเพื่ออะไร
ทหารเสนาอมาตย์เขาเข้าทรงเพื่อทำพิธีหลังจากเข้าทรงแล้ว
เขาก็รำเพื่อขอฝนพอเสร็จร่างทรงก็เป็นลม
นั่นหมายความว่าทหารเสนาอมาตย์ได้ออกจากร่างไปแล้วนั่นเอง
อุ้ยนี่คือการตีหม้อในพิธีทำบุญตั้งพระครับท่านผู้ชม
เป็นพิธีโบราณของชาวอีสานใต้ในอำเภอขุขันจังหวัดสุรินทร์

พิธีตีหม้อจะมีเฉพาะช่วงพิธีเคลื่อนย้ายศพไปประกอบพิธีทางศาสนาที่วัด
และที่สำคัญต้องใช้แม่ม่ายตีเท่านั้น
ทั้งเจ้าของคลิปเขาบอกว่าการตีหม้อนี่นะ

คือดินน้ำลมไฟที่แตกสลายไปเหมือนกับร่างกายคนที่เสียชีวิต
แล้วที่ต้องนำแม่ไม้มาตีก็เพราะว่า
หากนำผู้หญิงที่ยังมีสามีมาตี
จะทำให้สามีหรือคนในครอบครัวนั้นเสียชีวิต
และถ้าหากไม่ตีก็ไม่สามารถเคลื่อนศพไปเผาได้
อีกทั้งพิธีนี้หาดูได้ยาก
เพราะเป็นพิธีที่มีเฉพาะในพื้นที่
และเป็นความเชื่อของคนในพื้นที่อีกด้วย
ไม่เชื่อก็ไม่ควรลบหลู่นะจ๊ะ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามและการรับชมตลอดข่าว
สัญจรทั่วอาทิตย์เกาะติดทั่วไทย อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ จะได้ไม่พลาดข่าวอารมณ์ดีในทุกเช้า และสามารถดูสดพร้อมกันทางไทยรัฐทีวีช่อง